แชมป์ระดับเอเชียคือเป้าหมาย
คู่ต่อสู้คือความท้าทาย
เป็นอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่า

ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพัน
เริ่ม ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคมนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

โปรดติดตามตอนต่อไป